ส่วนใครตอนนี้กำลังวางชามันอ่อนล้า
เราก็ต้องไปเติมอาหารเพิ่มพลังกันหน่อยแล้ว

วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกิน
อาหารพื้นถิ่นภาคอีสานที่หากินง่ายในกรุงเทพ

นั่นก็คือเมนูเด็ดแซ่บ
เรียกได้ว่าชาวอีสานจะต้องคิดถึงบ้านแน่นอน

หลายๆคนก็คงจะนึกถึงแต่ส้มตำใช่ไหมล่ะคะ
แต่จริงแล้วอาหารอีสานขนาดแท้ยังมีอีกหลากหลายเมนู
แล้วแต่ปรุงจากวัตถุดิบพื้นถิ่นที่หากินได้ยากทั้งนั้น
แต่ใครจะเชื่อว่าในกรุงเทพมหานคร
ก็ยังมีร้านอาหารอีสานรสเด็ด
ที่พร้อมเสิร์ฟเมนูแซ่บตามแบบฉบับอีสานขนาดแท้
ให้เราได้ตามรอยไปแซ่บกันอย่างง่ายร้านนี้เลย
อยากกินอาหารอีสานรสชาติต้นตำรับรสชาติดั้งเดิม
ไปกันเลยที่ร้านบักนัดครัวอีสานย่านนวมินทร์หกสิบ
เป็นร้านอาหารอีสานที่เน้นเมนูดั้งเดิม
การันตีรสชาติจัดจ้านแบบอีสานขนาดแท้
เพราะเจ้าของดูแลเองทุกขั้นตอนการปรุงค่ะ ร้านบักนัด
เรานะคะจะ ไปทาง อาหารไทยอีสานค่ะ
คือจะไม่ให้แบบโดดไปทางอีสานโดยตรง
เราจะออกมาแบบคนเมืองก็ทานได้อย่างนี้ค่ะ
ปลาร้าเราเราทำเองแล้วต้มเอง

ไหนที่ดีและอันไหนเผ็ด
หรือว่าเราต้องคัดกรอง
แม่ต้องไปเอง ไปซื้อเองไปจัดเองทุกครั้ง

แต่ละเมนูก็เลยน่าลิ้มลอง
ไม่ว่าจะเป็นหมูย่างบักนัด
ที่คัดสรรเนื้อสันคอหมูอย่างดี
หมักให้ลงตัวกับเครื่องเทศและเครื่องปรุง
เสิร์ฟพร้อมกับสับปะรดได้รสชาติที่อร่อยล้ำลงตัว
หรือใครที่ชอบสดร้อนต้องมองหาเมนูนี้เลย
แกงผักหวานไข่มดแดงน้ำซุปหอมหวนด้วยกลิ่นใบย่านาง
เพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำปลาร้า
และเข้มข้นด้วยเครื่องเทศนานาชนิด
โขลกให้เข้ากันแล้วก็นำไปปรุงในน้ำซุป
ผักหวานและไข่มดแดงแค่พอสลบ
และนี่ก็คือวิธีปรุงจากต้นตำรับที่บอกเลยว่าเมนูนี้ห้ามพลาดค่ะ
และเมนูขายดีประจำร้านบักนัดต้องยกให้นี่เลย

เสิร์ฟพร้อมกับขนมจีนแป้งหมักน้ำยากะทิเข้มข้น
ผสมผสานกันอย่างลงตัวกับเนื้อปูและชิ้นปูม้าสด
ชิมแล้วต้องร้องแซ่บแน่
ใครอยากลิ้มรสอาหารอีสานรสชาติจัดจ้าน
ดั้งเดิมในราคาสบายกระเป๋าแบบนี้
สามารถไปกันเลยที่ร้านบักนัดนวมินทร์ หกสิบแปด
เจ้าของร้านใจดีรอต้อนรับทุกคนอยู่ค่ะ
ชื่อร้านก็อีสานแล้ว แปลว่า
It's a บักนัด สับปะรด บัก
ใต้เรียกอย่านัด ถ้าไม่ว่างอย่านัด เดี๋ยวกินคนเดียว อย่านัด
ถ้าไม่ว่าง ใช่อย่านัดอย่านัด เดี๋ยวไปกินคนเดียวอย่านัด